คุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งเรื่องเป็นความเชื่อเกี่ยวกับศัยศาสตร์

คุณเคยได้ยินควายธนูไหม?

วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเพราะว่าชาวบ้านที่จังหวัดอ่างทองเนี่ย
เขาเดินทางไปขอบูชาเจ้าควายธนูเพราะหวังว่าจะเป็นสิริมงคลกับชีวิต
เขาบอกว่าควายธนูเนี่ยนะมีความเชื่อทางศัยศาสตร์ด้านโชคลาภและเมตตามหานิยม
ไปที่สำนักศักยานบ้านเล็กที่ ยี่สิบสามทับหนึ่ง หมู่ที่สี่ค่ะ
อยู่ในตำบลหนองแม่ไก่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
โดยมีพระอาจารย์สรรคงเวทจอมขมังเวศแห่งเมืองอ่างทอง
เล่าเรื่องควายธนูเครื่องรางตามความเชื่อทางศัยศาสตร์โชคลาภเมตตามหานิยม
คุ้มครองบ้านเรือนหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง
ขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากตัวไป
โดยทางสำนักงานของอาจารย์สรรเนี่ยนะคะ
เขาได้ร่ำเรียนวิชาควายธนูสืบทอดมาตั้งแต่สมัยรุ่นคุณปู่ทวดนู้นแล้ว
ซึ่งคุณปู่ทวดรับราชการเป็นทหารม้าในสมัยรัชกาลที่ห้า
และเป็นหมอศักยันต์ในยุคนั้น
ทางสำนักนะคะจึงมีการ ฝึกเขาเรียกว่าเป็นตำรากรรมวิธีการทำควายธนู
ที่ถูกต้องตามแบบแผนโบราณการเลย
โดยควายธนูหรือลูกกรอกควาย จะต้องเป็นควายที่ตกลูกออกมาแล้วเป็นควายจริง
ต้องตกในวันที่เป็นมงคลเท่านั้นด้วย
ควายธนูนะคะจะมีการทำอยู่หลายรูปแบบเลย
ทั้งมีการทำจากการปั้นเนื้อดินที่ได้มาจากตามวัดต่าง
ดินเจ็ดป่าช้าและมวลสารอีกหลายอย่างนำมารวบรวมร่วมกัน
แล้วก็ปั้นปั้นแร่แปรธาตุนั่นเอง
นอกจากนี้ยังมีการทำมาจากโลหะสำริดด้วยทองเหลือง
หรือจะเป็นแร่หลายๆอย่างเอามารวมกันแล้วก็ล้อมให้เป็นเหมือนรูปของควายธนูนั่นเองนะคะ
เขาจะต้องทำในวันที่เป็นวันมงคลแบบนี้ด้วยนะ
นอกจากนี้ทางอาจารย์สรรยังบอกอีกว่า
สำหรับคนที่บูชาควายธนูเนี่ยจะเชื่อในเรื่องของเมตตามหานิยม
เรื่องของความคุ้มครองบ้านเรือนอยู่เย็นเป็นสุข
รวมไปถึงเรื่องของโชคลาภด้วย
บางคนนำไปบูชาแล้วทำให้หน้าที่การงานของเขาเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นก็มี
ขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ออกไปจากตัวหรือครอบครัวก็มี
หรือจะทำให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้นมีสิ่งมงคลต่อไปในชีวิตก็มีเหมือนกัน
แต่ทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมค่ะมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่ก็ต้องยอมรับว่าความเชื่อแบบนี้มันก็อยู่คู่กับคนไทยมาตั้งแต่โบราณการนั่นแหละ
ใช่ก็มีมายาวนานแล้วอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะว่าใครเชื่อแบบไหน